เรื่องราวของเราในเบรกนี้เนี่ยเรื่องของของกินพลาดไม่ได้
เพราะว่าตลอดกินของเรารออยู่แล้ว
วันนี้จะตลอดกันไปที่จังหวัดไหนติดตามกันเลยที่จังหวัดนครปฐม
ที่นี่ผมไปบ่อยแล้วก็ของกินเนี่ยเพียบเลยนะ

วันนี้นะครับเอาใจคนที่ชอบทานเป็ด เป็ดเป็ด เป็ดเป็ดเป็ดเป็ดเป็ด

แต่ว่าเป็นเป็ดพะโลที่
มีสูตรระดับตำนานของจริงเพราะว่าเขาขายมานานอยู่
คู่เมืองนครปฐมมาอย่างยาวนานแล้ว
อย่ารอช้าไปติดตามกันเลยในช่วงของ ตลอดกิน ตลอดกิน
ตลอดกินของเราในวันนี้จะเดินทางกันไปที่ร้านโกเท
ซึ่งเป็นร้านชื่อดังมากในย่านนครปฐม
เป็นร้านอาหารจีนแบบเหลาเหมาหมดร้านซะเลยดีไหม
มาพร้อมกับรถคู่ใจคันนี้ของผมนะครับ
ออร์ดิวอีซูซูดีแมคไฮแลนเดอร์
มาพร้อมกับความปลอดภัยและความสะดวกสบาย
อย่างฟังก์ชัน Remote Engine Start
ระบบรีโมทที่สามารถสตาร์ทรถของคุณจากภายนอก
เพิ่มความสะดวกให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ชีวิตยุคใหม่เลยล่ะครับ
โอ้โห ครัวโกเทนี่ใจโตโออาจริงนะ

คุณชายตลอดชิมเขาก็มา

เดินเข้าไปหาเจ้าของร้านกันดีกว่าครับ

เป็นร้านที่แบบว่าขึ้นชื่อมากในจังหวัดนครปฐม

แต่ว่าเราก็จะมีต้นตำรับสาขาที่หนึ่ง
อยู่ที่บางเลนนะคะอันนั้นจะเปิดประมาณ ห้าหกสิบ ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่รุ่นรุ่นอากงอาม่า ครับ

ก็รอสับอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าไปตลอดกินกันเลยดีกว่าครับ ใช่ค่ะ
ไฟไหม้ ไม่ใช่ไฟไหม้โอ้โหนี่เขามาประกอบในการเสิร์ฟอาหาร
จะได้ดูน่ากินน่าทานไง ตัวนี้เป็นเป็ดพะโล้ภูเขาไฟของเรานะคะ

พอมาเสิร์ฟปุ๊บเนี่ยนะเขาจะให้ลูกค้าเนี่ยได้ถ่ายลงถ่ายรูป
เอาไปลงในโซเชียลกันให้เรียบร้อย ถ่ายเสร็จก็เตรียมเปิด ใช่ค่ะ
งั้นจับมาเลยเพราะเดี๋ยวเราจะเปิดออกมาแล้ว
อยากรู้จังเลยตำนานของเป็ดพะโลของร้านเรามันมีที่มาที่ไปยังไง
ของเราเนี่ยเป็ดเนื้อหนาเนื้อแน่นแต่ว่าหนังบาง
ไม่สาบจะนุ่มต้มด้วยเครื่องพะโล้ที่นุ่มหอมมากตัวนี้
แล้วนี่เห็นบอกว่าน้ำพะโล้เรานี่สดอร่อยเลย
น้ำพะโล้ตัวนี้เราจะเป็นรสกลมกล่อมนะคะ
เด็กหรือผู้ใหญ่นี่ชอบซดทานได้เลยค่ะรสชาติลงตัว
น้ำจิ้มของเราจะเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะคะ
อันนี้จะเป็นใส่เต้าเจี้ยวใส่ขิง

เอาล่ะได้เวลาชิมแล้วอยากกินอยากทานน้ำลายไหลแล้วล่ะ

น้ำสามารถซดได้เลยค่ะอันนี้ ซดแล้วมัน

อันนี้คือปลาช่อนนึ่งโกเทนะคะ

พอเอาเมนูนี้มาวางปุ๊บเนี่ย

ใช่แล้วเราจะใช้จากปลาสดเลยค่ะ
แล้วก็ในท้องปลาเราจะใส่เครื่องสมุนไพรไปด้วย

ปลาที่เราเลือกมาต้องไซส์ประมาณนี้เลยเหรอ?
ไซส์ใหญ่เลยเต็มเต็มจานกินกันแบบอิ่มจุกๆเลยค่ะ เฮ้ย
กินเป็นเมนูเพื่อสุขภาพดีจริง

มาเลยเอาแบบชิ้นใหญ่
นี่เอาน้ำพริกหนุ่มมา
โอ้โห เข้มข้นมากอะ

ต้องบอกว่ารักพี่เสียดายน้อง
เลือกไม่ถูกจริงคือมันอร่อยด้วยกันทั้งคู่
เปรี้ยวหวานมันเค็มพอดีพอดีแล้วรสชาติอร่อย
แล้วสิ่งหนึ่งที่ชอบมากคือปลามันสดอะ

ใช่เอ็นหอยผัดฉ่านะคะตัวนี้
กลิ่นหอมอีกแล้วหอมสมุนไพร
ที่นี่เขาหนักเครื่องของสมุนไพรจริง
ในตัวของหอยเนี่ยค่ะจะหนึบเหนียว
แต่ว่าหนึบเหนียวและนุ่มในตัว
งั้นจัดไปเลยสำหรับจานนี้นะครับ
หอยนุ่มอร่อยเคี้ยวง่ายมาก
เครื่องเทศนี้เราจะคัดสรรที่แบบใหม่ๆส
พอผัดออกมามันจะทำให้หอมเผ็ดร้อนแรง
หอยที่ร้อนแรง คุณจะไม่ทานได้ยังไง
เมนูสุดท้ายแล้วนี่โอ้โหเห็นบอกว่าเป็นเมนูปิดท้ายที่ใครก็ต้องสั่ง
เอ็นหมูตุ๋นน้ำแดงนะคะแทบทุกโต๊ะเลยจะต้องมีเมนูนี้
ใช้เอ็นหมูตุ๋นที่ขนาดกำลังดีนะคะ

ว เอ็นนี้ถือว่าเป็นคอลลาเจนชั้นสุดยอดเลยนะคะ
มีเนื้อปูด้วยกินไปพร้อมกับเอ็นหมู
รสชาติมันครบกลมกล่อมหอมหวาน

มันกรอบแล้วแบบมันคือคอลลาเจน
ทานเข้าไปมันจะหนุบกรอบอร่อย
คือมันเป็นเมนูที่ดีที่สุดที่เลือกให้กับลูกค้าจริง
ทุกขั้นตอนเขาพิถีพิถัน
ในการทำออกมาแต่ละเมนูเพื่อมอบความสุขให้กับลูกค้า

ทานที่นี่แล้วก็มีความสุขกันแบบนั้นนะฮะ
อยากจะทราบเหลือเกินว่าแต่ละเมนูที่เราทานกันในวันนี้

เป็ดตัวนี้นะคะ สองร้อย บาท

ปลาช่อนนึ่งโกเทของเราจะอยู่ที่ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า
ค่ะ ถ้าเอ็นหอยผัดฉ่าของเราจะเป็นที่ ร้อยแปดสิบ บาท

โถเนี้ยเป็นโถใหญ่อยู่ที่สามร้อยห้าสิบ

บอกเลยว่าอร่อยคุ้มค่าสุดเลยครับ

แต่ละเมนูของร้านครัวโกเทแห่งนี้

และสำหรับการเดินทางมาร้านครัวโกเทแห่งนี้นะครับ

จากถนนเพชรเกษมมุ่งตรงไปยังจังหวัดราชบุรี
เลี้ยวขวากลับรถตรงแยกยิงเป้า
วิ่งตรงไปอีกนิดก็จะเจอร้าน

เป็ดตัวใหญ่ตั้งตรงานอยู่หน้าร้าน
หักพวงมาลัยแล้วเลี้ยวเข้าไปได้เลยล่ะครับ
อาหารรสชาติดีครับไม่เหมือนที่อื่น

เรามอบให้เลยกับผ้ากันเปื้อนไทยรัฐทีวี

ภานะคู่ใจของผม All New
ที่พาผมมาถึงที่นครปฐม

อร่อยจริงเด็ดมาก

เกิดมีโอกาสอยากจะเชิญคุณผู้ชมไปทานด้วย
เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนครปฐมนี่เอง
แล้วคุณชนะเขาก็ไปบ่อยด้วยนครปฐมไปทำอะไรอะ
ไปหาของกินของกินทั้งนั้นอร่อย ใช่ค่ะ
ส่วนจะมีของกินอะไรที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชม

ก็ติดตามกันมายาวเกือบสิ้นปีอีกแล้วอะ